ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ
หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ

น้องร้องเพลงไม่เก่งนะครับ
แต่ว่าเราไม่เอาความเก่งนะครับ
เราเอาเนื้อเพลงที่ถูกต้องเท่านั้นเอง
วิธีที่อาร์ตใช้อยู่นะตอนนี้
เป็นวิธีที่ถูกต้องเลย

หลังจากร้องไปแล้วมั่นใจไหมเนี่ยว่าถูกทุกคำ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็
ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว

ไม่รู้วิชาขับร้องแตงโมได้สอนด้วยเปล่า

จะทำให้พี่อาร์ตมีสตางค์

กับเพลงแรกเพลงนี้ที่มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังคำเฉลยไปพร้อมกันค่ะนะฮะ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้หรือว่า

เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องอาร์ตร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ค่ะบอกแล้วค่ะว่าเก่งสุดไปเลยค่ะใน

แบบนี้รับแล้วค่ะน้องอาร์ตหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทครับ ไม่มี

รนั่นเองนะครับ ครับเคย

มากนะเนี่ยได้หมื่น

ให้พ่อก่อนครับทำไม

รู้สึกว่าจะแหม

บ้าง พ่อไม่ได้

ครับ พ่อแค่อันเลี้ยงอาร์ตแล้วก็แบกอาร์ตลงมาจากชั้น

ช่วงเวลาที่คุณพ่อไปเข็นของขายใช่ไหมก่อนจะไปล้างจานใช่ไหม
ของขายอยู่กี่ปีที่ต้องแบกอาร์ตขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงชั้นสามเนี่ย
ทุกวันเลยวันละไม่รู้กี่เที่ยวแบกอยู่กี่ปีคุณพ่อ
เป็นสิบปี เป็นสิบปีนะครับ

เตรียมตัวอาบน้ำอาบน้ำให้เขา แล้วก็แบกเขาลงมาจากชั้นสาม

แบกลงไป ชั้นล่าง แล้วก็อุ้มเขาใส่รถ แล้วก็เข็นเข้าไปท่าเรือ รถเข็นอยู่ ชั้นหนึ่ง อ่าแล้วค่ะ
ท่าเรือจากห้องผมประมาณสองกิโล

ลงเรือปุ๊บเดินไปอีกเท่าไหร่คะ
เดินไปอีกสามกิโลถึงที่ทำงาน
เท่ากับเดินขาไปนี่ห้ากิโล

หลังจากนั้นเศรษฐกิจไม่ดีแล้ว

เขาอยู่ห้องสองปีในสองปีนั้นคุณพ่อทำอะไรบ้าง
ก็เช้ามาก็เตรียมกับข้าวให้เขา
ก็อาหารเช้าเย็นเตรียมไว้ให้เขา แล้วก็เราก็ไปทำงาน
พอทำงานเขาจะมีพักเบรก ชั่วโมงครึ่ง พักเบรก
ระยะทางกลับมาก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว

หมื่นแรกที่ให้คุณพ่อสมควรแล้วครับ
คุณพ่อสมควรที่จะได้รับหยาดเหงื่อ
แรงกายของอาร์ตที่อาร์ตทำงานได้ครั้งแรก
ถูกต้องแล้วลูกคุณพ่อสมควรได้
หลังจากที่เคยแบกกันไปนู่นไปนี่

ในวันแรกเลยที่เขาไม่ได้ไปด้วยค่ะ

สารพัดสารเพเกิดขึ้นในใจแน่นอน

กลับมาแล้วก็รีบเข็นของเสร็จแล้วก็รีบกลับมาดูเขา
แต่นี่เขาอยู่ห้องคนเดียว

เฝ้าคิดอยู่ตลอดในระหว่างที่ทำงาน ทำงานก็คิดไป

แล้วฝั่งอาร์ตล่ะคะวันแรกที่ไม่ได้ไปทำงานกับพ่อแล้ว

ก็คิดถึงพ่อครับ
ปกติพ่อจะอยู่ด้วยครับ

เช้าวันที่จะต้องจากกันโดยที่ไม่ต้องแบกกันไปทำงานวันแรก
คุณพ่อบอกอาร์ตว่าไงก่อนออกจากบ้าน
ดูแลตัวเองนะลูกพ่อจะไปหาหาเงินให้หนู

แล้วอาร์ตเคยบอกพ่อไหม ว่าไม่อยากอยู่คนเดียว

เคยร้องโยเยไหมตอนคุณพ่อจะออกจากห้อง

ทำไมอาถึงไม่โยเยทำไมอาถึงเข้มแข็ง
เพราะว่าอาร์ตรู้ว่าพ่อออกไปหาเงินให้เรากิน

แล้วในระแวกนี้ เขารู้กันไหมครับว่ามีมีน้องอาร์ตอยู่ในห้องคนเดียว
ฝากคนข้างบ้านที่เขาขายของอยู่

ก็จะฝากให้เขาดูหน่อยเกิดมีอะไรก็อาร์ตอยู่ข้างบนนะบอกเขา

ขายของหน้าร้านจ้ะอยู่สำเพ็ง

เท่ากับแรงงานโดยปกติ

ก็คือทั้งคุณพ่อคุณแม่นี่ก็ต้องออกไปทำงานข้างนอกทั้งคู่เลย

ก็เหลืออาร์ตคนเดียวอยู่ที่บ้าน ก็น่าเป็นห่วง

เพลงหน้าเท่าไหร่คะคุณป่า

เริ่มจากการฟังอินโทรเพลงกันก่อนนะคะ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สองมาครับ

เพลงนี้กับเพลงแรกอะไรยากกว่ากันครับ

เอาล่ะงั้นก็มีลุ้นนะสิ
ต้องบอกอาร์ตไว้ก่อนคืออย่างนี้ตอนนี้อาร์ตมีอยู่แล้วหนึ่งหมื่น

ตอนนี้มีสิทธิ์หยุดแล้วเพราะว่ามีเงินสะสมแล้ว

มูลค่าสองหมื่นบาท น้องอาร์ตครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้ครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ ลุยเลยครับ

บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน
คนตั้งว่าจักล้านพอปานว่ามีผู้มาสุกอยู่ใส่
ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจ
จนตกหลุมความฮักแล้วขึ้นบ่ได้ งึดใจอยู่เดะน้อ
ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่
ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อกะย้อนว่าย้อนว่าย้อนบุญผลาเด้เนาะ
พาเฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกันอยู่เนาะ
คือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลา พาฮัก
ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกัน
จนฮอดมื้อตายได้ส่ำนี้กะพอ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าอ้ายสิพ้อฮักแท้
นอกจากพ่อกับแม่ กะมีแต่เจ้าหั้นละเด้ออ้ายว่า
อดเขากะตายข้าเจ้ากะบ่ได้สันดอกว่า
เบิ่งแยงกันเด้อล่ะให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมาเด้อ ร้องได้ให้ล้าน